ผมก็ไม่ทราบเหตุผลของท่านนะทำไมท่านถึงต้องไปขอลี้ภัยถึงขนาดนั้น
นะครับว่า เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ แล้วท่านก็ลาออกแล้ว
ผมก็ไม่ทราบเจตนารมณ์ของท่านนะว่ามีเรื่องการเมืองมา แอบแฝงหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ
แต่ผมถือว่าการทำอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นการทำร้ายประเทศหรือเปล่านะครับ
อันนั้นท่านไม่ได้พูดกับผมนี่ท่านพูดกับสื่อ

กรณีที่ท่านพลตำรวจตรีปวีณได้ให้ข่าวต่อสังคมว่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้ง

ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด

ก็ได้เรียกตัวท่านพลตำรวจตรีปวีณ
มาพบที่สำนักงานซึ่งก็มีผมร่วมอยู่ด้วย
ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็อธิบายให้เข้าใจถึงเหตุผลความจำเป็นในการแต่งตั้ง
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการแต่งตั้งท่านก็ได้หารือกับผู้บัญชาการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อปรับกำลังในการปฏิบัติหน้าที่ในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ให้มีประสิทธิภาพและก็สามารถตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและก็ปัญหาต่างๆ
ที่เราจะต้องตอบสนองที่ภาวะของโลกในปัจจุบัน
และที่ให้ไปอยู่ที่นั่นก็เพื่อการทำงานยังต้องต่อเนื่องอยู่
เพราะว่าทุกคนก็จะทราบว่าการกระทำผิดเนี่ยต่อเนื่องในหลายพื้นที่
และท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้บอกกับท่านพลตำรวจตรีปวีณอยู่แล้ว
ถ้าคิดว่าไม่ได้รับความปลอดภัย
ควรจะได้นำเรียนให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นผู้บัญชาสูงสุดได้ทราบว่ามีภัยคุกคามอะไร
ท่านจะได้ใช้ดุลพินิจในการที่จะแก้ไขปัญหาให้
เมื่อผู้บัญชาเมื่อผู้ใต้บัญชาไม่สบายใจในการปฏิบัติหน้าที่
และท่านก็ให้โอกาสกับพลตำรวจตรีปวีณอีกว่า
อยากจะให้ทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไป
เพราะประเทศชาติยังมีปัญหาอีกหลายประการ
ซึ่งท่านพลตำรวจตรีปวีณก็ยินดีที่จะทำงานต่อ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้โอกาสเลือกว่า
จะทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหม
หรือจะออกมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อื่น
ในภาคเก้าภาคแปดหรือมาสอบสวนกลางก็ได้

ถ้าเช่นนั้นขอมาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วกัน
จะได้มีความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน
ท่านผบตรก็รับปากว่าจะดำเนินการให้

ขึ้นไปให้เสร็จสิ้นขั้นตอนซะก่อนถึงจะมาสั่งให้ช่วยราชการได้
แต่ก็ท่านไม่ได้ถอนเรื่องการลาออกจากราชการ
ก็ต้องลาอนุญาตให้ลาออกไปตามขั้นตอนกฎหมาย
ก็เลยยังไม่ได้สั่งให้มาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้ทำความเข้าใจทุกอย่าง
แล้ววันนั้นผมก็อยู่ด้วยก็ท่านพลตำรวจตรีปวีณก็เข้าใจดี
แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะมากกว่านั้นนะฮะ
ทุกๆอย่างก็ได้พูดกันแล้วในแบบพี่ๆน้องๆและในหมู่ข้าราชการตำรวจที่ต้องรับผิดชอบต่อประเทศชาติด้วยกัน นะฮะ
ก็เรียนได้เลยว่าวันนั้นก็เข้าใจกันดีทั้งหมดไม่ได้มีปัญหาอะไรแทรกซ้อน
และอยากจะทำงานต่อด้วยซ้ำ นะฮะถ้าถ้าไม่ลาออกไปซะก่อนครับ
คือบางครั้งเนี่ยนะฮะท่านพลตำรวจตรีปวีณท่านก็พูดไม่หมดนะครับ
ถ้าท่านพูดหมดมันก็ทุกคนสังคมก็ไม่สับสนหรอกนะครับ
การแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยผมรับผิดชอบคนเดียว
ผมได้สอบถามผู้บัญชาการแต่ละภาคแล้ว ว่าใครจะปรับย้ายใครอย่างไร
ผู้จัดการภาคแปดท่านยืนยันชัดเจนท่านไม่เอาท่านประวีณ
แล้วถ้าเกิดผมจะยัดเยียดเข้าไปหน่วยมันก็พังอยู่ไม่ได้นะครับ
ผู้จัดการภาคแปดย้ายสองคน ท่านประวีณคนหนึ่งกับท่านสมชายอู่น้ำหนอมคนหนึ่ง
ท่านสมชายอุ่นถนอมย้ายมาเป็นรองผู้บัญชาการนครบาล เพราะกองบัญชาการเขารับ
ที่ภาคแปดไม่รับท่านประวีณในการแต่งตั้ง ผมก็ต้องหาที่ให้ท่านประวีณอยู่
ซึ่งสอบถามที่อื่นก็ไม่รับ ถ้าผมเอามาอยู่เจเลมาอยู่ประจำยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ นะครับ
ซึ่งไม่ได้สัมผัสเรื่องงานเลย ผมสอบถามไปผู้จัดการสยตท่านเฉลิมพันธ์ท่านรับ
พอท่านต้องการเอาไปดูเรื่องสำนวนนะครับแล้วท่านก็ขอเพื่อนท่านไปอีกคนหนึ่ง
ท่านพลตรีวัลลภ ปทุมเมือง ซึ่งไม่เคยอยู่ภาคใต้เลย ก็ให้ไปรองที่นั่น
ถามว่าทุกวันนี้อยากกลับไหมไม่อยากกลับกลัวตายไหมไม่กลัวตายไม่เคยอยู่เหมือนกันนะครับ
ไปดูเรื่องสำนวนทุกวันนี้สำนวนการสืบสอบสวนเนี่ยสะสางเกือบหมดแล้ว
สิ่งที่ผมพิจารณาเนี่ยนะฮะผมไม่ได้กลั่นแกล้งท่านปวีณนะ
ผมดูจากประวัตินะครับท่านเคยสมัครใจไปท่านมีความรู้เรื่องงานสอบสวน
ท่านมีความรู้เรื่องโรฮิงญาต่อเนื่องพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ
บางครั้งท่านพูดท่านพูดไปหมดทำให้สังคมสับสนทุกวันนี้
เล่นกับสื่อนะครับเดี๋ยวสื่อไทยเดี๋ยวสื่อนอกนะครับ
จริงแล้วผมได้เรียกมาหมดแล้ว นะครับ
ในเมื่อผู้จัดการต้นสังกัดเนี่ยเขาไม่รับ
แล้วเขาก็เคยอยู่กับท่านเทสามานาน
ถามว่าแบบนี้ ออกมาโวยวายมีวินัยหรือเปล่า
ไปบอกว่ากลัวตายล็อกเป้า แล้วผู้บังคับบัญชาผม
ผู้ใต้บัญชาผมที่อยู่สจตจะคิดยังไง
พนักงานสอบสวนมีเป็นร้อยคน ผมเห็นมีปัญหาอยู่คนเดียว

คือเขาเขาทำงานเขาคาดหวังอะไรหรือเปล่าผมไม่ทราบ
นะทำงานเรื่องนี้เสร็จควรจะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นหรือเปล่า
แล้วไม่ได้แล้วผิดหวัง คือต้องพูดให้หมดอย่าพูดครึ่งเดียว
ทีมผมทำงานที่ระเบิดราชประสงค์เนี่ย
คดีเล็กคดีใหญ่อะท่านว่าไง
ก็จับได้หมด บางคนก็ไม่ได้ขึ้นโดนย้ายอีก
มันคือการบริหารงานบุคคลขององค์กร
นะครับ ต้องเข้าใจด้วยตำรวจทหารก็มีวินัย
ไปบอกว่าล็อกเป้ากลัวตาย
ศัตรูเยอะ แล้วเพื่อนผมที่อยู่สจตพลโทสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ย
จับมากี่ปีแล้วเนี่ย ผู้ต้องหาเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ไม่เห็นมีใครมีปัญหาอะไรเลย อยู่กันได้
โรฮิงญามันจะมีอิทธิพลอะไรนักหนา
บอกว่าภาคเก้า มีการตั้งแคมป์มาเป็น หลายปี
นั่นพูดถึงผมโดยตรงหรือเปล่าผมไม่รู้
ผมเคยเป็นผู้บัญชาการภาคเก้า นะครับ

ภาคแปดต้นทางเลยทำไมไม่ดำเนินการน่ะ

อย่าทำร้ายประเทศนะครับ

กรณีที่ท่าน อ้างว่าถูกคุกคามนะฮะ
ผบก็ได้สอบถามว่าถูกคุกคามยังไง
ท่านก็ได้ประมาณการจากการปฏิบัติหน้าที่
เนี่ยนะฮะว่าเมื่อท่านเข้าไปในทำคดีใหญ่
แล้วก็มีลักษณะเป็นกระบวนการ
ท่านก็มีความเชื่อว่าท่านเนี่ยอาจจะถูกปองร้าย

แต่ไม่ได้บอกว่าใครผู้ใดผู้หนึ่ง
ซึ่งท่านผบ.ก็บอกไปแล้วว่าถ้าคิดว่ามีอันตรายอะไร

ท่านเป็นฐานะผู้บังคับบัญชาที่สูงสุด
และท่านจะได้ช่วยตรวจสอบว่าอันตรายนั้นมันมีอยู่จริงหรือยังไง
และท่านจะแก้ไขปัญหาให้ได้อย่างไร
ซึ่งข้าราชการตำรวจทั่วไปทุกคนปฏิบัติหน้าที่
ในการจับกลุ่มโจรผู้ร้ายเนี่ย เราก็มีคู่กรณีหมดนะฮะ
แต่ถ้าทำการตามหน้าที่เนี่ย เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจได้
ถ้าเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครทำการตามหน้าที่เนี่ย

แล้วเราก็เป็นทหารเป็นตำรวจของประเทศเนี่ย
มันไม่มีอะไรที่จะสามารถทำให้เราหวั่นไหวได้

แต่ตามที่ท่านประวีณเขาพูดไปในเรื่องกว้างๆ
ว่าท่านมีความคาดว่าเมื่อท่านไปทำยุ่งกับเป็นกระบวนการเนี่ย

ท่านผบ.ก็ให้กำลังใจว่าให้ทำงานต่อไป

อยากจะออกมาปฏิบัติหน้าที่นอกพื้นที่ไหม
หลังจากที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าก่อนนะฮะ
ให้เลือกเลยแปด เก้าหรือสอบสวนกลางก็ได้

แล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆมันก็
เป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่ท่านก็ไปพูดในขณะนี้
แต่ที่ได้นำเรียนกันที่ผมได้อยู่ด้วยกันท่านผบ.
อันตรายนี่เป็นการคาดการณ์ของท่าน
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะผมบอกเลยเลย
เกิดจากตัวท่านปวีณคนเดียว นะครับ แต่ในประเด็นที่ท่านปวีณตั้งว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ทหารในเรื่องของคุกคามจริงๆเนี่ยเราในฐานะของกระทรวงสาธารณสุขก็สั่งไป
เขาไม่พูดกับผมไปไม่รู้ไปพูดกับใครผมจะรู้ได้ยังไงอะคือใคร
ทหารเขาก็เสียหาย ตำรวจเองก็เสียหาย
แปลออกมาตำรวจเลวทหารเลวเนี่ย

ก็กำลังดูอยู่นะฮะถ้าผิดผมก็ แจ้งท่านศรีวราดำเนินคดี
อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เคยก็ปรากฏเนี่ยรับราชการมาทั้งชีวิต
ก็เห็นตำรวจลี้ภัย นะครับ ผมไม่รู้เห็นแต่นักการเมืองลี้ภัย
นะครับก็เจอครั้งนี้เหมือนกันตกใจเหมือนกันขอลี้ภัย